สำหรับคดีรื้อบาเบียนะคะเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ครับ

นอกจากนายชูวิทย์กระมวลวิสิตที่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้แล้ว
ยังมีนายทหารอีกสองคนนะคะเข้าไปเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้เช่นกันค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูประวัติผู้ต้องหาทั้งสามคนในคดีนี้ค่ะ
นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยเป็นอดีตผู้บริหารบริษัทสุขุมวิทซิลเวอร์สตาร์ในขณะนั้น
ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า
จบการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โรงเรียนเทพศิรินทร์จบปริญญาตรีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยซานดิเอโกสหรัฐอเมริกา และรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ส่วนประวัติทางการเมืองเคยสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก่อตั้งพรรคต้นตระกูลต้นตระกูลไทยก่อนที่จะเข้าร่วมกับพรรคชาติไทย และก่อตั้งพรรคสู้เพื่อไทยพรรครักประเทศไทย
จนได้เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อ
เป็นอดีตนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นนะคะ
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
จบการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในรุ่นที่ ยี่สิบห้า
โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบห้า
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบ
และโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือรุ่น หก
ประวัติการทำงานเคยเป็นนายทหารแผนที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์
ช่วยราชการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์
ปฏิบัติหน้าที่นายทหารคนสนิท
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์
เป็นนายทหารประจำกองทำแผนที่กรมแผนที่ทหาร
และนายทหารแผนที่กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ค่ะ
ส่วนนายทหารอีกหนึ่งนายนะคะคือ
พันตรีธัญเทพธรรมธรหรือว่าเสแอปนะคะ
เป็นอดีตนายทหารสังกัดกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ในขณะนั้นค่ะ
โดยเสแอปจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบแปด
และโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเก้า ค่ะ